แต่ว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุโจมตีที่ถูกอ้างว่า
กลุ่มติดอาวุธไอซิสอยู่เบื้องหลังแทบจะรายวัน ตั้งแต่เหตุที่ตุรกี บังคลาเทศ อิรัก
อุดีอาราเบียจนมาถึงเหตุล่าสุดที่อินโดนีเซีย
ดูเหมือนว่าเหตุโจมตีนั้นจะเข้าใกล้ประเทศไทยขึ้นมาเรื่อยนะครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีคลิปที่เชื่อว่ากลุ่มติดอาวุธไอซิสออกมาเผยแพร่
ระบุว่าเตรียมก่อเหตุในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งประเทศไทย
จากนี้ก็ยังขู่จะจัดการไปถึงระดับผู้นำชาติมุสลิมอย่างอินโดนีเซีย
และมาเลเซียด้วย ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเกิดเหตุโจมตีสนามบินอาตาเติร์ก
หนึ่งในสนามบินที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดติดอันดับต้นของโลก
ในนครอิสตันบูลของตุรกี มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ คน
ซึ่งผู้นำตุรกีระบุว่ามีสัญญาณบ่งชี้
ไปยังกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิส

ไม่กี่วันต่อมาวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพัน
เกิดเหตุโจมตีโดยคนร้ายบุกจับตัวประกัน
ภายในร้านอาหารในกรุงทากาเมืองหลวงของบังกลาเทศ
ย่านที่เป็นที่ตั้งของสถานทูต
เหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ คน
ในจำนวนนี้ เก้า คนเป็นชาวอิตาเลียน และ เจ็ด คนเป็นชาวญี่ปุ่น
ซึ่งกลุ่มติดอาวุธไอซิสอ้างอยู่เบื้องหลังเช่นกัน
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
เกิดขึ้นใจกลางย่านชุมชนและศูนย์การค้าในกรุงแบกแดด

เหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สองร้อย คน

และกลายเป็นเหตุโจมตีที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในอิรักในปีนี้
ซึ่งมีกลุ่มติดอาวุธไอซิสอ้างอยู่เบื้องหลังเช่นเคย
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดเหตุโจมตี สาม ครั้ง
ในรอบไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในซาอุดีอาระเบีย
ตั้งแต่ช่วงเช้าคนร้ายจุดระเบิดฆ่าตัวตาย
ใกล้สถานกงศูนย์สหรัฐในนครเจดด้าในวันชาติสหรัฐ
เหตุนี้มีเพียงผู้ก่อเหตุที่เสียชีวิต
ก่อนจะเกิดเหตุคนร้ายระเบิดฆ่าตัวตาย
มัศยิตในเมืองคาทิฟทางตะวันออกของประเทศ
เจ้าหน้าที่ระบุไม่มีผู้ใดบาดเจ็บ
ส่วนเหตุสุดท้ายและเป็นเหตุที่รุนแรงที่สุด
เมืองศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม
โดยเหตุระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่คน
และในวันนี้คนร้ายซึ่งทางการอินโดนีเซียเปิดเผยว่า
มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มติดอาวุธ
ที่ประกาศสวามิพักษ์กับกลุ่มไอซิส
ขี่มอเตอร์ไซค์บุกเข้าไปในสถานีตำรวจเมืองโซโล
ก่อนจะจุดระเบิดแต่มีเพียงคนร้ายเท่านั้นที่เสียชีวิต
โจมตีตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา
โดยก่อนหน้านี้ยังมีเหตุโจมตีไนท์คลับ
ในรัฐสลังงอของมาเลเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งล่าสุดทางการมาเลเซียเพิ่งยอมรับว่าเหตุนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิส ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตำรวจเคยตัดมูลเหตุเกี่ยวข้องกับ
โดยเชื่อว่าอาจเกิดจากความขัดแย้ง
ทางธุรกิจ หรือการโจมตีบุคคลที่อยู่ภายในร้านมากกว่า
โจมตีรายวันที่กลุ่มไอซิสออกมาอ้างอยู่เบื้องหลัง
ยิ่งสร้างความกังวลถึงการก่อเหตุต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธ
ที่ประกาศสวามิพักษ์กับกลุ่มไอซิส
และเกิดเหตุขึ้นแล้วในอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ขณะเดียวกันยังมีรายงานคำขู่ของกลุ่มไอซิสในภูมิภาคนี้ด้วย
ระบุถึงคลิปวิดีโอของกลุ่มไอซิส
ที่มีเนื้อหาประกาศสงครามกับอินโดนีเซียและมาเลเซีย
พร้อมขู่ไปยังเจ้าหน้าที่และผู้นำรัฐบาลของทั้งสองประเทศ
อาจถูกจัดการเพราะไม่ปฏิบัติไปในแนวทางที่กลุ่มไอซิสคาดหวัง
มีบางช่วงเป็นภาพของทหารเด็กที่ร่วมสู้รบด้วย
ที่พูดถึงคลิปที่สมาชิกกลุ่มไอซิสออกมายอมรับว่า
อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุโจมตีไนท์คลับในรัฐสลังงอเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
พร้อมระบุว่าเหตุดังกล่าวเป็นการส่งสัญญาณเตือนรัฐบาลมาเลเซีย
ให้หยุดกวาดล้างสมาชิกไอซิสในมาเลเซีย ขณะที่เครือข่ายสังคมออนไลน์ก็มีการส่งต่อคลิปวิดีโอ ซึ่งเชื่อว่าอาจเป็นคลิปที่กลุ่มติดอาวุธไอซิสเผยแพร่ ซึ่งมีเนื้อหาขู่โจมตีทั้งในมาเลเซีย
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ รวมทั้งประเทศไทยด้วย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน